ต่อเนื่องจากเมื่อเช้าเลยนะครับสำหรับใครที่เดินทางออกจากบ้านมาทำงานในวันนี้
หลายคนไม่ได้ฟังตอนเช้านะครับเรื่องของการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมถึงในเมืองไทยของเราอย่างที่ได้เกริ่นไปสัปดาห์ที่แล้วว่าสัปดาห์นี้น่าจับตามอง
เพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์โอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เพราะว่าเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมนะครับจากฤดูร้อนเราก็จะเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้ว
การว่าจะเป็นช่วงกลางเดือนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนก็คือกลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้ครับ
พัดมาจากการแผลลงมาของอากาศเย็นนะครับฝนก็ไปกองกองกันอยู่แถวบริเวณทะเลอันดามันนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับหลังจากที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ย
ถอยร่นกลับไปครับก็จะทำให้ฝนที่อยู่บริเวณฝั่งอันดามันครับ
ปกคลุมในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมถึงพื้นที่ปีกตะวันตกทั้งหมดนะครับ
ตั้งแต่ตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
โดยจากการตรวจสอบสถานการณ์ฝนตอนนี้นะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
จุดที่ต้องระวังก็คือในบริเวณทุ่งครุ จอมทอง ราชบูรณะ บางคอแหลม ยานาวา คลองเตยนะครับ
นอกจากนี้สมุทรเจดี สมุทรปราการนะครับต้องระวังด้วยเช่นเดียวกัน
พื้นที่ที่ต้องระวังหลังจากนี้นะครับตั้งแต่ช่วงสายต่อไปจนถึงช่วงเที่ยงจะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่จากบริเวณอ่าวไทยครับ
ค่อยๆเคลื่อนขึ้นมานะครับจะเข้าไปปกคลุมป้อมประตูพ่ายสัมพันธวงศ์คลองสานสาทรบางลักปทุมวันราชเทวีพญาไทดินแดงห้วยขวางวัฒนาพระโขนงบางนาสวนหลวงประเวศแล้วก็ลาดกระบังต่อไปนะครับ
ใครที่จะขับรถใช้ถนนในเส้นทางบริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับมี จุดหลายจุดเลยทีเดียวที่ตอนนี้น้ำท่วมขังนะครับ
ซึ่งจากภาพภาพนี้ครับก็จะเป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ
สังเกตว่ากลุ่มฝนยังคงหนาตานะครับในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครภาคกลางตอนล่างภาคใต้นะครับ
ตั้งแต่ตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนล่างดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ใครที่จะไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็ยังคงต้องติดตามสภาพอากาศนะครับ
วันที่ สอง วันที่ สาม มวลอากาศเย็นแผ่มาอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะทำให้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อีกนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ในพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ภาพรวมเป็นยังไงต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มวลอากาศเย็นแผลลงมาจะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันต่อนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ